ท่ามกลางสถานการณ์โควิดสิบเก้าที่หลายคนโอ้โหเครียดเหลือเกิน
นะฮะแบบว่ารู้สึกว่าชีวิตมันจิตตก

แต่ทีนี้ครับมีบุคลากรทางการแพทย์ท่านหนึ่งบอกว่า
อย่าเครียดเราต้องพยายามเติมสีสันให้กับชีวิตด้วย

เขาก็บอกว่าเขาจะพยายามเติมสีสัน

หมอหัวใจนักเพลงนี่คือฉายาของเขา

กับหมอเบิร์ตหมอเบิร์ตที่เป็นนักแต่งเพลงนะครับ
เพลงให้เราใจ ร้องไม่เก่งแต่จะขอจับไหม รักน้อยๆแต่รักนานๆได้ไหม อยากจะบอกความใน ดูแลตัวเองให้ดีนะนะนะนะจ้า เป็นห่วงพี่ป้านะ นี่ โอ้เป็นห่วงนะพี่ป้านะอาคุณน้ำแข็งต้องทำแบบนี้หน่อย

หมอเบิร์ตเขาชื่อฉายาว่าหมอหัวใจนักเพลง
เป็นคุณหมอท่านหนึ่งที่แต่งเพลงแบบหลายเพลงแล้ว
ใช่ค่ะเพลงล่าสุดที่เขาแต่งคือหมอหัวใจนักเพลง
นักเพลงนะคุณผู้ชมไม่ใช่นักเลง
เพราะว่าฉายาของหมอเบิร์ตคือหมอเบิร์ตเพื่อมวลชน

มิวสิกวิดีโอคือการทำงานร่วมกับทั้งอสมด้วย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างด้วยลงไปหาชาวบ้านไปเยี่ยมชาวบ้าน
เติมสีสันความสุขให้กับชาวบ้านบ้างนะครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
หมอเบิร์ตท่านนี้นะเติมสีสันความสุขให้กับชาวบ้านเหมือนกัน
ด้วยการแต่งชุดฮีโร่
ให้คุณผู้ชมดูนะฮะว่าแต่งชุดฮีโร่ไปไหน
ไหนล่ะฮะขอดูชุดฮีโร่หน่อย

เข็นมาแล้ว ตอนแรกหลายคนงง โอ้

ทำไมไอรอนแมนต้องนั่งวิวแชร์มา

เจ้าหน้าที่ก็เข็นไอรอนแมนนั่งวิวแชร์ไปเรื่อยไปเรื่อย

เพื่อรับการฉีดวัคซีนเหมือนกัน
ขนาดไอรอนแมนซุปเปอร์ฮีโร่ที่ว่าแข็งแกร่ง

ถูกต้องนี่ฮะมีคนเข็นมามาหาเจ้าหน้าที่นะครับ
ที่เจ้าหน้าที่เขาจัดจุดฉีดวัคซีน
ที่โรงพยาบาลแม่ระมาดนะฮะ

จัดบริการประชาชนในการฉีดวัคซีน
ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่ระมาด

เจ้าหน้าที่จำได้เลยบอกอ้าวหมอเบิร์ต

แล้วก็หมอหัวใจนักเพลงเนี่ยนะฮะ

เพื่อรณรงค์ในการที่จะรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กัน

ฉันบอกว่าขนาดไอรอนแมนยังต้องถกแขนเสื้อ
ไหนคือแขนเสื้อล่ะคุณสืบสกุลมันไม่มีมีแต่เกราะแบบนี้
เออเดี๋ยวได้เห็นเพราะว่าตอนแต่งตัว

แล้วพอไปเข้าคิวนะที่ถกแขนเสื้อนี่ไงคุณ
เปิดเกราะ เปิดเกราะออกมา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหแขนแข็งเป๊กเลย

นะครับนี่แหละฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็มีการเชิญชวนประชาชน
ในการถ่ายรูปแล้วก็ประชาชนที่มารอการฉีดวัคซีนเนี่ย
เขาก็รู้สึกว่ามันมีความสุขไงคุณ
มีสีสันในชีวิตในภาวะที่ทุกคนเคร่งเครียด
นะครับ นี่แหละฮะคือเขาเรียกว่าเป็น
การสร้างสีสันของบุคลากรทางการแพทย์เขาเนาะ ใช่
ในการที่มีความเป็นห่วงแล้วก็อยากจะดูแลประชาชน
นี่ขณะบุคลากรทางการแพทย์ยังให้กำลังใจประชาชนเรา
เลยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องส่งกำลังใจ
ให้กับบุคลากรทางการแพทย์เหมือนกันแม้